จะพาคุณผู้ชมนะคะไปหาอะไรอร่อยทานโดยเฉพาะเมนูเส้นอย่างก๋วยเตี๋ยวหมูตำลึงบอกเลยนะคะว่าร้านนี้เด็ดจริงๆจะอยู่ที่ไหนติดตามในช่วงตลอดกิน โอ้ตลอดกิ น
ว้าว น่ากิน น่ากินไหมล่ะคะคุณ นะ สไตล์นี้เลยก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำต้องแบบนี้แล้วไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำตำลึงนายเอกค่ะ ร้านนี้อยู่ที่หน้าศูนย์การค้าดีโอโซนโครงการเพลินใจห้าที่ตำบลทับมาอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะคะ อุ๊ยอืม
ร้านนี้เขาจะเน้นขายของดีวัตถุดิบสดๆทุกอย่างใหม่แล้วก็มีคุณภาพนะคะอย่างพวกเครื่องปรุงต่างๆนี่เห็นไหมเขาทำเองแล้วก็คัดมาเสิร์ฟมาจัดมาแบบสะอาดสะอาด ส่วนของสำคัญอย่างพวกใบตำลึงนี่ก็คัดแบบใบสวยพิเศษมาเลยถั่วคั่วเนี่ยนะคะคั่วแบบละเอียดไม่ใช่ละเอียอืมดยิบเป็นผงแบบนั้นนะเ ขาจะให้พอเป็นเม็ดๆเราเคี้ยวได้อร่อย ค่ะ กรุบ
บอย่างงี้ อืม ใช่แล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นพวกวัตถุดิบอื่นๆอย่างเช่นกระเทียมเจียว มะนาวก็คือใหม่สดๆจริงๆลูกชิ้นปลาเยาวราชก็คือต้องคัดมาอย่างดีส่วนไส้ตันก็ต้องไม่ให้มันเหม็นนะต้มมาให้สะอาด ตับนี่ก็นุ่มอร่อยทีเดียวนะคะ ค่ะ อืม
แต่ที่เด็ดของร้านนี้เลยนะใครมาต้องสั่งดิฉันเคยไปทานร้านนี้เหมือนกันแต่อีกสาขาหนึ่งนะ เขาก็ต้องสั่งเมนูนี้ก็คือ ต้มเล้งค่ะคุณชนะ ครับ ก็คือต้ม
ของร้านคือคุณธนชัยเหหาสุขหรือคุณเอกค่ะคุณเอกบอกว่าสืบทอดการทำก๋วยเตี๋ยวจากคุณแม่
ที่เคยขายก๋วยเตี๋ยวเรือในคลองบางกอกน้อยนะก็อะเอาสูตรคุณแม่มาพัฒนาต่อจนกลายมาเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำตำลึงนายเอกนี่แหละ
เมนูของทางร้านมีมากมายหลากหลายนะไม่ใช่มีแค่ต้มยำอย่างเดียวเท่านั้นน้ำใสก็มี
ส่วนเส้นก็ทั้งเส้นเล็กเส้นใหญ่วุ้นเส้นบะหมี่แล้วแต่เลยนะคะความอร่อยก็อยู่ที่การลวกเส้นนี่แหละ
นะมันมีเทคนิคถูกไหมแบบแค่ไหนที่กำลังดีเหนียวนุ่มเส้นไม่เละไม่ขาด
ร้านนี้เขาทำอย่างดีนะคะ เขาก็จะหยิบวัตถุดิบแต่ละอย่างมานะ ครับ
แล้วก็ใส่เครื่องปรุงแล้วก็ตามด้วยน้ำซุปอร่อยๆค่ะ
แล้ววันนี้นะทางร้านมีโปรโมชั่นมาฝากแฟนๆตลอดข่าวด้วยค่ะ สำหรับใครที่ไปกินก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำตำลึงนายเอก ครับ
สั่งอะไรก็ได้นะ เขาจะมอบเครื่องดื่มน้ำอัดลมฟรี อ่า อ๋อเหรอ
คือมันต้องกินคู่กันอยู่แล้วแต่คุณได้ฟรีไม่ต้องเสียสตางค์เลยค่ะ
รับสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ค่ะ
เดือนเต็มๆค่ะอะใครสนใจนะจ๊ะติดต่อได้ตามหมายเลขที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ค่ะ
๐๘๑๗๗๑๙๗๙๗นะจ๊ะจ้าโอ้ยน่ากินน่าทานยั่วน้ำลายดีแท้เนาะแบบแซ่บ
แซ่บอย่างนี้นะคุณผู้ชมนะซดน้ำซุปไป โอ้โหสำลักครับเผ็ด
ค่อยกิน ค่อย ทาน ค่ะ แต่ว่ารีบๆไปนะบอกด้วยว่าดูจากตลอดข่าวนะคะ ค่อยๆ กินใช่ไหมล่ะ เออ